ครับ ดูทีมชาติกันหน่อยนะครับทีมชาติไทยก็มีชุดใหญ่ซ้อม ที่ โคราชเดี๋ยวก็จะเข้ากรุงเทพมาแล้วนะครับเตรียมแข่งขันส่วนชุดรุ่นอายุไม่ ครับ ใช่ฮะ
เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับผลงานยอดเยี่ยมมากนะครับไปแข่งขันที่ ยู เอ อี ในเกมกระชับมิตรนะครับ

เกมแรกเจอกับเจ้าภาพครับ สหรัฐอารับอิมิเร
ชุดนี้ก็มีส่วนผสมในชุดซีเกมด้วยนะครับ
ดูเหมือนงานจะเข้าแต่ว่าไทยดูจะตั้งสติได้นะครับแล้วหลุดเข้าไปยิงครับ
ตัวสำรองอีกหนึ่งคนเหมือนกันของไทยครับแทนที่เจรบสัมภาวดี
เป็นตัวทีเด็ด จากนั้นไทยจ่ายยัดเข้าไปครับสุปวี
แล้ว ปั่นลูกนี้เรียบร้อยเลยครับวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ
อีกสองนาทีนาทีแปดสิบหกครับขึ้นนำ สองหนึ่ง แล้วเป็นว่าไทยชนะด้วยสกอร์นี้ครับ
พลิกล็อกเหมือนกันนะครับจริงๆชุดนี้ถือว่าฝีเท้าดีครับแต่ไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านเท่าไหร่ นะครับ ครับ
ส่วนอีกสองคู่จีนเสมอกับมาเลเซีย หนึ่งหนึ่ง และจอแดนชนะสิงคโปร์ สอง
นัดต่อไปไทยจะเจอกับมาเลเซียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมครับ ครับ
นี่คือฟุตบอลนะครับที่เราอยากจะฝากเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเอาไว้
ส่วนมาตรการในการคุมเข้มนะครับการจุดพลุของแฟนบอล ที่เกิดขึ้นในเกมอาเซียนคัพ
เราจำกันได้ใช่ไหมครับสุดท้ายสมาคมโดนปรับไปประมาณเกือบเกือบล้าน
เพราะว่ามีการเช็คได้ว่ามีคนที่ย้ายจากโซนที่มีปัญหาเนี่ยก็ไปไปซื้อในโซนอื่นด้วยนะครับ
ไล่ยกเลิกไปก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการในการดูแลแบบเด็ดขาด
ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาอีกนะครับในเกมที่เจอซาอุดิอาระเบียก็เดี๋ยวค่อยดูบทลงโทษกันอีกครั้งหนึ่งครับ ค่ะ
ในนั้นดิฉันอยู่ด้วยนะแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายด้วย
อ๋อคุณอยู่ในสนามด้วยใช่ไหม เป็นคนจุดด้วยหรือเปล่า?

ถ้าจุดก็คงไม่ได้อยู่ตรงนี้แหละครับ เขาดูแลเด็ดขาดมากนะครับชุดนี้ ถ้าคุณจะโดนจับ
ส่วนฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีนะครับ
คนอ้วนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่นักฟุตซอลนะครับอันนี้เป็นสตาฟน่ารักมาก
เป็นล่ามของมิเกลโรดิโก้มิเกลติวเข้มแท็กติกนะครับ
ให้กับนักเตะที่มารายงานตัวเรียกมาสิบหกคนนะครับตัดจากยี่สิบคน
เหลืออีกสองคนนะต้องตัดให้เหลือสิบสี่คนนะครับ
ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้จะแข่งขัน สิบหกถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับ
รายการชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีที่บ้านเราเป็นเจ้าภาพ
คัดสองทีมไปที่อาเจนีน่านะครับไปแข่งขันในรายการยุทธโอลิมปิก
มิเกลก็ต้องปรับเรื่องความต่อเนื่องของเกมความฟิตไม่ห่วงเพราะนักเตะนั้น
อยู่ในเกมลีกซึ่งเปิดฤดูการไปแล้วแล้วก็ถ่ายทอดทาง